โดยเฉพาะในกรุงเทพจะหนาวกว่านี้หรือเปล่า
จะหนาวอีกนานแค่ไหน นั่นน่ะคือเรื่องที่สำคัญ

เดี๋ยวไปถามคุณคุปตนันว่าสภาพโดยรวมแล้วอากาศในเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ใครที่จะเดินทางไปพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ภาคเหนือภาคอีสานคงได้หนาวเย็นสมใจ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างที่ได้มีการประกาศมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในระยะนี้คลื่นลมค่อนข้างแรงนะครับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ
เพราะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่งก่อตัวในบริเวณดังกล่าว
มีการเตือนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในบริเวณดังกล่าว
ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมรวมไปถึงภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา
วันนี้มีจังหวัดด้วยนะครับที่ต้องย้ำเตือนกันจังหวัดไหนบ้างติดตามดี
ส่วนกรุงเทพมหานครมีลุ้นว่าอาจจะต้องเจอฝนอีกแล้ว

แต่ว่าจะเป็นวันไหนกรุงเทพมหานครจะหนาวเย็นแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ก็หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยหลักอย่าง
หย่อมความกดอากาศสูงจากบริเวณทางตอนบนนั้น
ยังคงแผลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนครับ
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะสัมผัสอากาศหนาวเย็นลมเย็นแบบนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ตอนนี้เองจากการตรวจสอบพบว่าอุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแถวๆบริเวณจังหวัดเลยเพชรบูรณ์นะครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคอื่นจะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพื้นที่สีเขียว
ซึ่งก็หมายความว่าอุณหภูมินั้นต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต

แต่ถ้าหากใครตื่นเช้าวันนี้จะพบว่าลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ซึ่งในระยะนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ฟืนจุดไฟเพื่อที่จะทำให้อากาศอบอุ่นก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
ในขณะที่ทำต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ
พื้นที่ประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงเป็นสีเขียวกันอยู่

แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเย็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์

มวลอากาศเย็นนั้นแผลลงมาอีกหนึ่งระลอก
ซึ่งการแผลลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในหลายจุดหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
นี่คือภาพรวมตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
แต่อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าใครจะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยในระยะนี้
ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าตอนนี้มีการประกาศเตือนหลายจังหวัดเลยทีเดียว
ต้องระวังฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องด้วย
ปัจจัยสำคัญอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ
นี่คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่พัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีการดูดเอาความชื้นจากทะเลที่อยู่ด้านล่างลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มฝนขนาดใหญ่เลยทีเดียว
มีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวครับแล้วก็กลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองสีเหลืองสีแดงปรากฏอยู่
ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ
เคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยแล้วก็ลงสู่บริเวณทะเลอันดามัน
แล้วก็คาดการณ์ว่ามีการพัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่อง
มีโอกาสที่จะสามารถกลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนได้ต่อไป
ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าจะสามารถที่จะพัฒนาความระลมได้หรือไม่
แต่ขณะนี้เองนะครับขณะที่กำลังเคลื่อนที่เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ของประเทศไทยนั้น
ก็สามารถที่จะทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักละทีเดียว
นี่คือการคาดการณ์นะครับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
จะสังเกตว่ามีรัศมีค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งถ้าหากเราดูทิศทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
สังเกตว่ามีลักษณะการหมุนวนเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับ
จึงทำให้เกิดการตกของฝนนั้นหลายจุดละทีเดียว
เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
อาจจะต้องเตรียมรับมือหนักหน่อย
มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับที่ต้องระวังโดยมีการประกาศเตือนดังนี้นะครับ

พื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักเป็นพิเศษ
ประกอบไปด้วย บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา
จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ นอกจากนี้เองครับ
ในวันที่ สาม ต่อเนื่องวันที่สี่
พื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของฝนตกหนัก
ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาระนองพังงา
ภูเก็ตแล้วก็บริเวณจังหวัดกระบี่นะครับ
ใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
ต้องติดตามการประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมไปถึงติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
และแน่นอนนะครับฝนที่ตกลงมาแบบนี้กระแสลมที่แรงแบบนี้
สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ
กราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นแผนที่ประเทศไทยนะครับ
แล้วก็บริเวณท้องทะเลจะสังเกตว่ามีสีเหลืองเขียวเกิดขึ้น
บริเวณที่มีสีเขียวสีเหลืองเนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
แต่ถ้าหากเหลืองเข้มหน่อยก็อาจจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
โดยจะสังเกตเห็นลักษณะการพัฒนาความระลมของกระแสลมที่เกิดขึ้น

สังเกตว่ามีลักษณะการหมุนวนวงกลมแล้วก็สีส้มเข้มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะพัฒนาความระลมจนสามารถที่จะกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้ต่อไปนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าหลังจากนี้จะส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราต่อหรือไม่
แต่แน่นอนนะครับใครที่จะเดินเรือต้องระวังหน่อย
แล้วก็ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนั้นอาจจะต้องเพิ่มความระวังเป็นพิเศษ
อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนั้นสภาพอากาศภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้าง
มาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
ที่สำคัญครับมีลมแรงส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า องศาเซลเซียส ภาคอีสานครับ
มีอากาศเย็นถึงกับหนาว อุณหภูมิเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวเช่นเดียวกัน ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ภาคกลางมีอากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสกับมีลมแรงครับ
ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นอุณหภูมิเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
วันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ
อย่างที่เน้นๆไปนะครับในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตร
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองนะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและก็สตูล
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
ท้องฟ้านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับส่วนตอนบ่ายนั้นแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ

และที่สำคัญครับมีการคาดการณ์ว่าในช่วงวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์
ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล
อาจจะมีโอกาสเกิดฝนตกในพื้นที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงวันดังกล่าว